ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะขอพูดถึงเรื่องของบ่อนการพนันกันหน่อย
แน่นอนเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายแต่ก็ยังมีให้เห็นอยู่
แล้วกลายเป็นว่าในช่วงนี้ด้วยความที่ผิดกฎหมายแล้วต้องลักลอบ
ต้องแอบอยู่รวมกันกลายเป็นแหล่งแพร่เชื้อโควิดสิบเก้า
เหนือจากพื้นที่ที่มีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่บอกว่า
ไทม์ไลน์ไปลักลอบเล่นการพนันนะคะ
เมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปว่าทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลนำกำลังไปตรวจสอบ
ซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่เขตหลักสี่กรุงเทพ
ว่ามีการลักลอบเปิดบ่อนการพนันผิดกฎหมาย
จนย้ายด่วนผู้บังคับการตำรวจนครบานสอง

สสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ
คนนี้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้
เพราะมีคนไปพูดพาดพิง
ว่าเอ๊ะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับบ่อนตรงนี้หรือเปล่า

ถ้าผมรู้ไม่ยอมให้มีบ่อนแน่นอน
คุณศิระบอกว่าบ่อนนี้น่าจะเพิ่งเปิด
ในช่วงการปรับเปลี่ยนผู้กำกับใหม่
ในช่วงที่ผ่านมาก็ไม่มีใครแจ้งว่ามีบ่อนการพนันในพื้นที่
เมื่อมีผู้กำกับคนใหม่ย้ายมาก็ยังไม่ทันได้คุยกัน
จากนี้จะมีการนัดมาคุยกันในการทำงานร่วมกันกับสอสอในพื้นที่
ก็คือตอนนี้คุณศิระยอมรับว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ว่ามีบ่อนการพนันเพราะว่าในพื้นที่ตอนนี้เนี่ย
ตอนที่ผู้กำกับท่านเดิมอยู่ก็ไม่เคยมีการรายงานเรื่องลักษณะแบบนี้มา
นายศิระบอกว่า คนเนี่ยนะเสียผู้เสียคนเสียลูกเสียเมียเพราะการพนันมาเยอะแล้วนะ
ก็เลยแสดงจุดยืนมาตลอดเรื่องของการต่อต้านการพนัน
ไม่อยากให้ผู้บริสุทธิ์มาเดือดร้อนจากการพนัน
ขอให้เชื่อมั่นว่าไม่ปล่อยให้มีบ่อนการพนันในพื้นที่ผมแน่นอน
ส่วนที่คนมาบอกว่าผมมีส่วนรับรู้กับบ่อนแจ้งวัฒนะเนี่ย
ผมขอย้ำอีกทีผมขอยืนยันอีกทีว่าผมไม่เกี่ยว

ถ้าผมรู้ผมไม่ยอมให้มีบ่อนในพื้นที่ของผมแน่นอน
เพราะผมเป็นปรปักกับบ่อนอย่างชัดเจน
ถ้าประชาชนหรือสื่อมีข้อมูลบ่อนการพนันที่ไหนแจ้งไปได้เลย
ผมไม่มีกองกำลังแต่ผมพร้อมตรวจสอบทำหน้าที่ในฐานะเป็นสสให้กับประชาชน

คุณศิราบอกว่าขอฝากไปถึงผบตรด้วยนะคะ

อย่าลงโทษตำรวจเพียงแค่โยกย้าย
ต้องตรวจสอบไปที่ฝ่ายปกครองที่เขต
ที่อาจจะมีการเอื้อให้เกิดบ่อนการพนัน
เล็งเป้าไปที่ตำรวจแต่เพียงอย่างเดียว
เมื่อตำรวจหรือฝ่ายปกครองรู้

ถ้าปล่อยประละเลยก็จะผิดมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณศิระ
ดูค่ะ พี่จ๋าก็เป็นบ่อนลอยไหมคะหรือว่าเป็นบ่อนที่ตั้งมานานแล้ว คือปกติเนี่ย ที่ผ่านมาไม่ไม่มีปรากฏนะครับ แต่ว่าตอนระหว่างผู้กำกับท่านใหม่มาเนี่ย ยังไม่ได้ตั้งหลักเลย ยังไม่ได้คุยกันเรื่องของนโยบายกันในการปราบปรามอบายมุขทั้งหมดยาเสพติดทั้งหมด นะครับวันนี้ผมไปต่างจังหวัด
จนเนี่ยเพิ่งกลับมาเมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้ครับ คือคิดว่าบ่อนอาจจะมา ช่วงช่วงช่วงเปลี่ยนถ่ายฮะช่วงเปลี่ยนถ่ายนะวันหนึ่งผมเคยมีเงินไปร้อยล้าน
ผมต้องไป มีคดีความนะครับต้องไปชดใช้กรรม
เสียลูกเสียเมียแล้วผมจะปล่อยให้มัน

นะครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่
ไปทลายบ่อนพนันในซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่ฮะ ค่ะ
ควบคุมนักพนันไปได้เก้าสิบสี่คน
เมื่อคืนวันนั้นที่ผู้บัญชาการสอบสวนกลางนำทีมไปนะฮะ
ก็มีคำถามขึ้นมาทันทีว่าโอ้โหแล้วเก้าสิบสี่คนนี้เนี่ย
ตกลงล่าสุดนะครับพลโนตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานเปิดเผยว่า
ของบ่อนในซอยแจ้งวัฒนะซอยสิบสี่
แต่ต้องรอผลยืนยันอย่างเป็น ทางการ อีกครั้งนะครับ ได้มีเอ่อ บันทึกความ ให้
แล้วทั้งหมดเนี่ยก็ต้องถูกดำเนินคดีเรื่องของการเล่นการพนัน
อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ต้องสอบสวนประวัติการเดินทาง
ด้วยนะครับว่า นอกจากตรงบ่อนนี้แล้วคุณไป ที่ระยองมาบ้างหรือเปล่า นะครับใน ช่วงวันที่ยี่สิบห้า ธันวาถึงวันที่สาม มกรา

ไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าอืมอ่า

ข้อหาเรื่องการเล่นการพนันอะไรพวกนี้ก็แจ้งข้อหาไปเรียบร้อยแล้ว